แกร่งจริง

แกร่งจริง
หลังจากวิ่งผ่านสภาพถนนลาดชัน
ลัดเลาะหุบเขาบริเวณกำแพงเมืองจีนมาแล้ว

การวิ่งตัดผ่านทะเลทรายอันร้อนระอุ

เมืองแห่งแตงรสหวานกลางทะเลทราย

โอเอซิสกลางทะเลทรายที่เต็มไปด้วยไร่องุ่น

และสิ้นสุดแผ่นดินจีนอันกว้างใหญ่

อดีตเมืองที่มีตลาดแลกเปลี่ยนสินค้า
อันยิ่งใหญ่บนเส้นทางสายไหม
ผ่านโค้งคดเขียวแห่งเทือกเขาเทียนซาน

เส้นทาง
ช่วงล่างเกาะถนนแบบนี้ผู้หญิงเราก็หนึบได้ค่ะ
นอกจากนั้นตลอดเส้นทางยังเต็มไปด้วยกระแสลมแรง

แม้ขณะวิ่งด้วยความเร็วสูง
ครับลมแรงมากๆเลยนะครับ

ก็ไปได้ครับแน่นหนึบทุกเส้นทางเลยทีเดียว
โดยสภาพอุณหภูมิความร้อนบางช่วง

สามารถผ่านผลไปได้อย่างสบาย

ครับตอนนี้

ทำกลางอุณหภูมิที่ร้อนระอุก

การเดิ

หนักอย่างไร ร่วมอัปเดตทุก